ลงสาบบ้าง เอาใครจะคิดพี่เบิร์ต โอ้โห
ว่าแมลงสาบอะพอมันกัดแล้วมันทำให้คนเนี่ยอ่า
บุรีเนี่ยนะคะเร่งไปช่วยเหลือเลยเพราะว่าคนที่ถูกแมลงสาบกัดเนี่ย

ชื่อนางมิม่ออายุสี่สิบปี

แล้วเข่าเขานะเป็นรอยเลยอะบวมแดง

หัวไหล่ซ้ายนี่ก็มีอาการเจ็บแสบ
ยิ่งไปกว่านั้นดอมพี่เบิร์ดคุณผู้ชม
แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกอะ
ปวดตามร่างกายปวดหัวหน้ามืด

เนี่ย เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยได้ยินคนแพ้แมลงสาบ

ปีเตอร์กัดเคสนี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บ้านพักคนงานอยู่หลังมูลนิธินั่นแหละ
ทีนี้ก็เลยต้องไปประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อน
เอาตัวส่งโรงพยาบาลถามว่าอาการของชาวเมียนมาคนนี้เป็นยังไงบ้าง

แต่ก็ยังต้องอยู่โรงพยาบาลไว้ก่อน

เมื่อคืนวันที่สามที่ผ่านมาวันนี้วันที่ห้าเนี่ยยังอยู่ที่โรงพยาบาล

ตัวเขากับภรรยานอนอยู่ในมุ้ง
แล้วจู่เนี่ยเมียสะดุ้งตื่นขึ้นมา

รีบเปิดไฟดูเลยว่าเห็นว่ามีแมลงสาปอยู่ตัวเดียว

แล้วก็เอาให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ

แมลงสาปกัดจนได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน

แต่ถ้าเกิดว่าโดนกัดจนมันมีแง่ง
แง่งของมันติดเป็นเสี้ยนอยู่เนี่ย
ต้องดึงออกนะมันจะปวดมาก
แล้วก็ให้ล้างด้วยสบู่เอาแอลกอฮอล์
รวมถึงต้องฉีดยาแก้บัตรทยักไว้

ใครแพ้ถึงขั้นบวมแดงเนี่ยไป